อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปดูค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพด้วยจุดขาย
เดี๋ยวนี้การค้าขายมันต้องมีจุดขาย
แล้วขายผ่านโลกออนไลน์เนี่ยคุณจะมาขายธรรมดามันอาจจะไม่ทันคนอื่น

เอ่อน้องใบตองครับ เขาขาย
อะไรครับ ขาย ขายกุ้งค่ะคุณ

ขายตลกด้วยค่ะคุณ เขา

เงือกลงไปจับกุ้ง ลงน้ำ
ไปหากุ้งแล้วค่ะคุณเทคนิคการขายกุ้ง
อันนี้เป็นของคุณฤทธิเกียรตินาชัย

น้องทิเบสเป็นชาวกาลสินเขา

ที่ไม่อายคำคนไม่สนคำ

กินเขาออกมาทำคอนเทนต์ขาย

ทำแบบบ้านจับตลาดออนไลน์

เลี้ยงอะห้าแสนบาท โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
จริงคุณทิเบสเนี่ยนะคะเขาเล่าให้

รี่ใช่ไหมพอโควิดมาก็ไปมีงานทำ
ไงดีตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า

กินข้าวคือพ่อแม่ที่บ้านอะ
เลี้ยงกุ้งอยู่แล้ว ก็ตัด

ดูเนาะโพสต์ในโซเชียลนี่แหละเผื่อ

ไงหลังจากโพสต์ไปวันแรก

ได้เก้าพันห้าร้อยบาท

นั้นเป็นต้นมาแล้วหลังจาก

นะคะศึกษาเรื่องของการตลาด

ตลาดทำออนไลน์ออฟไลน์

โซเชียลใช่ไหมเอ๊ะศึกษาดูว่าการขายแบบ

ง่ายขึ้น แล้วเขาได้แรงบันดาล

สินค้านะให้สินค้ามันวาง
อยู่เฉยให้สินค้าได้โฆษณาตัว
มันเองมันอาจจะไม่

ปลีกและพอมันเอามารวมกัน

น้องเขาบอกอย่างนี้นะเพราะว่าที่บ้านเขาอะ
เลี้ยงกุ้งแบบธรรมชาติอยู่แล้ว

มีบ่อกุ้งทั้งหมดสิบห้าบ่อ เขาก็จะ

และจุดขายของเขาคือกุ้ง
จะต้องสดเนื้อแน่นเท่านั้น
แต่สดจริงแหละจับขึ้นมาจากบ่อแบบนี้
แล้วเขาก็ยังมีการทำคอนเทนต์แบบบ้านไหม
คอนเทนต์แบบบ้านทำอะไรฮา

ไม่เครียดแล้วใช่แล้วภาพที่ฮือฮามากก็คือ
เป็นภาพนางเงือกนั่งกินหมูกระทะกุ้งกระทะอันนี้คือทำให้เขาแบบโด่งดังเป็นมีคนรู้จักมากขึ้นมันจะมีภาพคุณคุณเข้าไปติดตามเขาดูได้เขา
จะลงไว้หลายคลิปเขาไปนั่งกินหมูกระทะกลางบ่อกุ้ง ใช่แล้วก็ทำให้คนสนใจอยากจะสั่งกุ้ง ใครอยากสั่งซื้อกุ้งของน้องทิเบต อ๋อเหรอเออ
เจ๊ทิเบสกุ้งสดกาลสินหรือคุณดูเป็นแรงบันดาลใจไหม
ในการจะไปต่อยอดอาชีพอย่างนั้นก็ได้นะ
ดิฉันอยากแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนใจทำการเกษตร
เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่สนใจเยอะถ้ามีพื้นที่อยู่ก็ลองทำดู
แล้วก็บอกเลยว่าไม่ต้องอายทำกินนะคะการเกษตรเนี่ยมันสร้างรายได้ให้คุณได้เหมือนกัน
จริง แล้ววันไหนเขาบอกน้องน้องเขาฝากบอกนะ

เราแค่หาความสุขให้กับตัวเองภาพนี้เป็นภาพฮือฮา
อันนี้ก็อันนี้คือ
โฟสติ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกินกินข้าวในน้ำกินอาหารเช้าในน้ำ
อันนี้ก็กินกุ้งเห็นไหมเขาก็จะมีคันคือเขาไม่ได้
โปรโมทพูดถึงอะไรเลยแต่มีกุ้งวางอยู่
มันโฆษณาด้วยตัวของมันเอง
อันนี้เป็นหลักการตลาดอย่างหนึ่งที่เขาศึกษาเพิ่มเติมนะคะ